กันที่หนุ่มอาณัฐพลกันบ้างนะคนนี้ก็เรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีเหมือนกันนะคะตัดสินใจอุปสมบทแบบเงียบๆค่ะเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นรวมถึงอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ นักร้องนักแสดงหนุ่มอาอาณัฐพลนะคะออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกหลังตัดสินใจอุปสมบทแบบเงียบๆไปเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยส่วนหนึ่งเจ้าตัวบอกว่าตั้งใจจะอุทิศส่วนกุศลให้กับเรื่องราวร้ายๆรวมไปถึงอุบัติเหตุครั้งใหญ่
ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
แต่ว่าเจ้าตัวนั้นสามารถรอดตายได้อย่างปฏิหารค่ะ
และจากการเข้าไปใช้ชีวิตใต้ร่มกาสวพัฒน์ในครั้งนี้
หนุ่มอาบอกว่าทำให้เขานั้นมีสติในการคิดและการใช้ชีวิตมากขึ้น
ส่วนตัวแล้วได้มีการติดต่อพูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอยู่ตลอด
รวมไปถึงสร้างบ้านหลังใหม่ให้เขาอีกด้วยค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นความฝันที่ผู้ตายตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำ
และจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตของอาเลยค่ะ
ทำแบบใหญ่ แต่ว่าพอไปหาพระอาจารย์ปุ๊บท่าน

แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกล้าขึ้นบ้างแล้วครับ

แล้วก็ดีใจครับที่สร้างบ้านให้เขาจนเสร็จ
ใช่ครับคือพี่อนันต์เนี่ยเขา

ครับเขากำลังจะสร้างบ้านมีบ้านหลังหนึ่ง
ไว้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับอดีตหวานใจ
อย่างสาวจียอนที่ตัดสินใจสบั้นรักไป
พร้อมเหตุผลขาดใจจากมือที่สาม

ซึ่งก็ยังคงความสัมพันธ์ในฐานะพี่น้อง
แต่ว่าไม่มีวี่แววว่าจะ return กลับมาค่ะ ก็คุยกันเป็น
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องเข้าใจผิดกันแล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้เคลียร์กับน้องเขาอะไรอย่างนี้ครับตอนนี้ก็เคลียร์